ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ชนบุรีนะคะ
คุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยไปรวบตัวผู้ชายสองคนนะคะ
เป็นชาวอังกฤษคนหนึ่งแล้วก็เป็นชาวเกาหลีคนหนึ่งค่ะ
ไปก่อเหตุบุกร้านกัญชาที่พัทยา

หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็ยกตู้เซฟกวาดเงินสดเกือบสองแสนบาทไปด้วย
กัญชาร้านนี้เขาก็อยู่ที่ร้าน ส่วนสองคนที่กำลังรุมทำร้ายเนี่ยเป็นชาวเกาหลีคนหนึ่ง
เป็นชาวอังกฤษคนหนึ่งนะคะ ผู้บาดเจ็บเนี่ยชื่อว่านายนามินคิม
ก็ถูกทำร้ายแล้วก็ถูกข่มขู่เอากระเป๋าเงินซึ่งข้างในเนี่ยมีเงินสดอยู่ ห้าพัน บาท
แล้วคนที่มาทำร้ายเนี่ยก็ยกตู้เซฟนิรภัยที่มีเงินสดอยู่ในนั้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท
หลบหนีไปค่ะนี่คือภาพเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
อย่างที่บอกแล้วค่ะเขาเป็นหุ้นส่วนของร้านกัญชาร้านนี้เจ้าของร้านก็คือนายปริญญาปานสิงห์นะคะ
ปราบรามอาชญากรรมคนร้ายข้ามชาติสุดท้ายรวบตัวได้
คือเมื่อวานนี้เลยนะคะนายมาคัสโพเวลนะคะเป็นชาวอังกฤษ
กับเพื่อนร่วมแก๊งอีกคนนึงเป็นชาวเกาหลี
ก็คือคนที่เราเห็นในคลิปที่ทำร้ายผู้บาดเจ็บนั่นแหละนะคะ
ตำรวจเนี่ยยังสามารถควบคุมตัวในมาร์คโฮเกตนะคะเป็นชาวอังกฤษ
เพราะว่าต้องสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นด้วยกับคนร้ายในคดีนี้นะคะ
ก็ควบคุมสองคนนะคะที่เป็นตามหมายจับศาลจังหวัดพัทยา

ส่วนในมาร์คเนี่ยหลังจากสอบสวนถ้าพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็จะถูกดำเนินคดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ